คนร้ายถูกจับตายไปหนึ่งครับ

แล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหาในคดียาเสพติดนะครับ ที่สวนลิ้นจี่หมู่เจ็ดตำบลแม่นาวาง
อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ต่อมาก็ผู้ต้องหาไม่ยอมให้จับกลุ่ม
ประทะกันระหว่างทั้งสองฝ่ายทำให้ผู้ต้องหาถูกยิง
ก็ถูกจับตายไปหนึ่งรายก็คือนายยีเยงทองขาวอายุสี่สิบเก้าปี
ส่วนนายบุญส่งสมพันธ์จันทร์อายุสี่สิบเก้าปีเป็นชาวอำเภอแม่อาย
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของสภแม่อายในข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
แล้วก็นายยอตะจยีอายุสามสิบห้าปีซึ่งเป็นชาวอำเภอแม่อาย
ก็มีหมายจับคดียาเสพติดด้วยเช่นกัน
ทั้งสองคนอาศัยช่วงประทักกันหลบหนีไปได้นะครับ
นอกจากนี้ในช่วงการประทะกันก็มีสิบตำรวจโทกฤษแก้วใจมา
ถูกยิงที่บริเวณหน้าท้องบาดเจ็บ
ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนครพิงเชียงใหม่ก็
ปลอดภัยแล้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบของกลางที่พบในบริเวณกระท่อมของผู้เสียชีวิต
มียาบ้าซึ่งเป็นเม็ดสีส้มประมาณหกสิบเมตรแล้วก็กระสุนปืนจุดสามแปด ยี่สิบเอ็ดนัด
ปืนแก๊ปหนึ่งกระบอกและโทรศัพท์มือถือสิบเครื่องด้วยกัน ด้านพันตำรวจเอกชลเทพ
ใหม่ชัยครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่อายก็กำชับให้เจ้าหน้าที่จับผู้ต้องหาทั้งสองคนที่หลบหนีให้ได้
แล้วก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าเกรงว่าจะมีการประทะกันใหม่แล้วก็มีคนถูกยิงเสียชีวิตอีกนะครับ
สำหรับของกลางที่พบนั้นส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนเก็บไว้เป็นหลักฐานส่วนศพของผู้เสียชีวิตที่ถูกวิสามัญก็ส่งให้กับแพทย์ชันสูตรเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะส่งให้กับญาติต่อไป